ล่าสุดนะครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ได้เห็นชอบให้เพิ่มเวลาในการเก็บตัวของทีมฟุตบอลไทย
สุดท้ายไทยนั้นมีโปรแกรมสำคัญนะครับในเกมนัดที่สาม
และอีรักษ์ในช่วงเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นมีการเพิ่มเวลาในการเก็บตัวมากขึ้นประมาณสิบวันครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับมีมติให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับมีเวลาเก็บตัวเพิ่มขึ้น
และจะเยือนอีรักษ์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมต่อเลยนะครับ
ซึ่งแผนใหม่นั้นจะให้เดินทางในคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนก็คือเร็วขึ้น สาม วันครับ
ส่วนโปรแกรมไทยลีกนัดที่ สามสิบสอง ในวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายนนั้นจะเลื่อนไปแข่งขันในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมแทนครับ
นอกจากนั้นครับทีมชาติไทยจะฝึกซ้อมที่สหรัฐอารับเอมิเรตเป็นเวลา สิบ วันนะครับและหลังจากจบเกมในวันที่ หก ตุลาคม
จะเดินทางสู่ประเทศอีรานนะครับเพื่อเตรียมพบกับอีรักษ์ในวันรุ่งขึ้น
ส่วนทางด้านซิโก้กิจศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
โดยจะประกาศรายชื่อก่อนรายงานตัว สี่ถึงห้า วัน
ส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะมาทดแทนประกิจดีพร้อมที่ติดโทษแบนนั้นก็มีตัวเลือกอย่าง
สรวัตรเดชมิตรจากแบงคอกยูไนเต็ดรวมถึงจิตปัญญาทิสุและอเล็กซานเดอร์กสิดิตซิกพาร์ทจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
โดยจะส่งรายชื่อไปทำวีซ่าเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนสถานการณ์ในตอนนี้ครับในนัดหนึ่งและก็นัดที่สองนะครับไทยนั้นแพ้มาสองนัด
โดยออสเตรเลียนั้นนำเป็นจ่าฝูงมี หก คะแนนเท่ากับซาวดีอาราเบียครับ
ซิโก้ก็หวังเอาไว้ว่าจะไม่แพ้นะครับแล้วก็น่าจะต้องมีแต้มอย่างน้อยสี่คะแนน
ก็คืออย่างน้อยต้องชนะหนึ่งนัดและเสมอหนึ่งนัดนะครับ